ฟิลขาดซัดลูกหนี้ไปเพราะอะไร
ไปให้เขายืมเงินกู้เงิน
ตัวเองเป็นคนไปค้ำตั้งแต่ปีหกสี่
หนี้ไม่จ่ายหนี้ตัวเองเป็นคนค้ำก็ต้องไปใช้หนี้แทน

แบบบังเอิญอะนะ ปีสองปีด้วยความบังเอิญเข้าไป ทะเลาะเรื่องใหญ่เรื่องโตแบบนี้ครับ อ้อ โอ๊ย ถึง สองปี อะอย่ามาพูดถึงสองปี สองปี อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะไอเป็นเงินเงินกู้หรือยังไง เงิน กู้ เงิน กู้ พี่ เงิน กู้ พี่ เงิน คือมันผมยืมเขามา แต่เขา คิดดอก ผมให้ แม่ หยุด ฟัง ก่อนที ละคน ฟัง ฟังฟัง ฟังฟังฟังฟังฟังฟังฟังอย่า ตา ใคร

ค้ำแล้วผู้หญิงเนี่ยเอาเงินเข้าไป

พี่ที่เป็นเจ้าหนี้คือคุณวิเชียนอายุสี่สิบสามลูกหนี้คุณสุรีรัตน์อายุสามสิบเก้าเขาไปเจอกันตอนฝ่ายลูกหนี้ยืนกดเงินอยู่ในธนาคารอยู่ที่ตราดครับโต้เถียงกันสุดท้ายตำรวจต้องมาช่วยไกล่เกลี่ยกลัวมันจะบานปลาย นะฮะฝ่ายเจ้าหนี้
วิเชียนบอกว่าผมมาเป็นคนค้ำเงินกู้ให้เขาเงินหมื่นหนึ่ง ปีหกสี่แต่เขาไม่ส่งทั้งต้นทั้งดอก ค่ะ

คนค้ำก็เดือดร้อนนะ เออเพราะคนค้ำต้องจ่ายแทน
จนล่าสุดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานเนอะ
คุณวิเชียนเขาไปทำธุระที่ธนาคารกับภรรยา
เอ้าใครกดเงินอยู่ไอ้หน้าคุ้นๆนะเอ้าสอง
ปีแล้วไม่หมื่นนึงไม่คืนเนี่ยมันทะเลาะ

เอาฟังเสียงพี่วิเชียนเขาหน่อยครับ
ฟุกฟุกมาเจอ หนีมาตลอดอะสองปีเจอปุ๊บพี่เขาก็ต้องรีบ
แต่เขาก็มีเหตุผลของเขาก็ต้องฟังแต่ว่าย้ำแบบนี้นะเป็นหนี้ต้องใช้

ยอมรับว่าไปกู้เขาจริงแหละ

วันนั้นวิเชียนเจ้าหนี้มาขอร้องให้ตนเองกู้เงินเขา

แต่ถูกหักดอกไปสองพันแล้วนะ
เหลือแบ่งกันกับวิเชียนคนละสี่พัน
คือวิเชียนเหมือนไปเอาเขามาอีกทอดหนึ่ง
แล้วก็ห่างกันคนละครึ่งคนละ สี่พัน สี่พัน

ยืนยันไม่ได้ตั้งใจจะหนี
แต่ไม่มีจ่าจริงเห็นไหมว่าอุ้มลูกอยู่

สามีก็ไม่ค่อยทำงานเป็นแรงงานก่อสร้างได้ค่า
แรงวันละสี่ร้อยบาทแทบจะไม่พอกิน

ต้องให้ทั้งสองคนไปตกลงกัน
ที่สถานีตำรวจเพื่อหาทางออกร่วมกัน

ย้ำว่าเป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้เขานะครับ